คุณผู้ชมไปที่วัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อยนะคะโอ้โห
เห็นใจทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดเลยค่ะ
ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนไม่เป็นอันฉันไม่เป็นอันทำอะไรทั้งนั้น

กองทัพแมลงปีกแข็งเป็นหมื่นเลยค่ะ
ไปเกาะอยู่ตามผนังบ้างเกาะอยู่ตามจีวอนบ้างเนี่ย
คุณอยู่ได้ไหม แต่พระต้องอยู่ไงคะ ทุกกิจวัตรทุกวันนี้ของพระในวัดนี้ โอ้ใครจะไปอยู่ อ๋อใช่
นี่นี่คือวัดวังไซทองวนารามเลขที่เก้าสิบหกอยู่อำเภอวังโป่ง
ตื่นเช้ามากวาดก่อนเลยต้องไล่ต้องกวาดไอ้พวกแมลงปีกแข็งเนี่ยออกไปให้หมด
มันจะหมดเหรอ โอ้โห เนี่ย ญาติโยมก็มาช่วยแล้วนะ
เจ้าอาวาสบอกว่าคือแมลงพวกนี้มันอาศัยอยู่ในดินพอฝนตกปุ๊บมันก็หนีขึ้นมา
แล้วก็มาปีนปีนเกาะเกาะไต่ตามผนังเนี่ยค่ะ
นี่ถึงขั้นญาติโยมต้องเอาน้ำผสมยาฆ่าแมลงมาแบบช่วยพ่นทางวัดแล้วก็ตาม

ใช่ซึ่งคือญาติโยมก็พยายามช่วยนะเจ้าวาดบอกว่ามาทุกปีชวนกันมาจากไหนไม่รู้
มาทุกปีบางวันกวาดกันทีสี่ห้าถุงกระสอบปุ๋ย

ใช่ไหมแต่ชาวบ้านบอกว่าไม่แน่นะท่านเขามาให้โชคหรือเปล่า

เขาบอกเอ๊ะเลขที่วัดอาจจะให้โชค

ยี่สิบหก เขาบอกเลขที่วัดอาจจะให้โชคหรือเปล่านะไอ้ที่ฉันอ่านเลขที่วัดไปแล้ว

อ่านแล้วค่ะ ย้อนกลับไปดูได้ในยูทูป
พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับวันนี้ผมและคุณอรัชพร